ไปร้านอาหารเออไปนั่งร้านอาหารร้านนึง
แล้วก็เชียร์บอลไทยไปด้วยสั่งอาหารไปด้วย
บอกว่าอย่ากินมันเลยร้านนี้จะไม่กลับมาอีกแล้ว
ร้านบ้าอะไรให้รออาหารสามชั่วโมง แล้วสามชั่วโมงคือไม่ได้ด้วยนะ สามชั่วโมงเลย
ไม่ได้ด้วยเหรอ ไม่ได้ด้วยอะสเตตัสเดี๋ยวย่อสั้นให้ฟังแล้วกันนะคะ
เรื่องของเรื่องคือพี่ติ๊กซีโร่เมื่อค่ำเมื่อวานนี้เนี่ย
ตั้งใจด้วยนะอืมไปอุดหนุนร้านอาหารแห่งหนึ่งครับ
ก็เป็นร้านของมีนักแสดงดังเป็นหุ้นส่วนด้วยล่ะ อ่าเขาออกมาชี้แจงแล้วล่ะ
เขาออกมาชี้แจงแล้วครับอ่าเล่าให้ฟังก่อนคือพี่ติ๊กเนี่ย
กินข้าวร้านนี้พร้อมครอบครัวแล้วก็มีการไลฟ์วิธีการเดินทางไปร้านเลยนะว่า
ไปแบบนี้นะนั่งเรือข้ามฝากไปอุ้ยวันหยุดยาวด้วยคนเต็มร้านเลย
พี่ติ๊กก็เดินวนอยู่อุ้ยรอเกือบสิบนาทีกว่าจะได้ที่นั่งนะคะ
เดี๋ยวลองไปดูไลฟ์ก่อนไลฟ์ตอนที่พี่ติ๊กเดินทางไปถึงร้านค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนครับ

ภาพวิวสวยๆให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ
นี่คือร้าน ครับ
ก็วิธีการมาก็ ฉุกละหุกพอสมควร
ทีนี้ตอนแรกก็ดูเหมือนจะดีมากินข้าวกันวิวสวยคนเยอะ

รออาหารนานถึงสามชั่วโมงเต็มเซ็งสุดขีดหงุดหงิดเบอร์แรง

มีภาพไลฟ์ให้เห็นตั้งแต่บอลไทยโดนยิงนำหนึ่งศูนย์
ก็บอลแข่งทุ่มครึ่งโดนหนึ่งศูนย์ก็ทุ่ม

จนกระทั่งสามทุ่มบอลจบอะ

ที่ผมมาเนี่ยเพราะผมมีใจให้เพื่อน
ได้เชิญชวนคนมาช่วยกันคนละไม้คนละมือ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตั้งใจจะกลั่นแกล้งผมหรืออะไรหรือ
เปล่าเพราะผมเห็นโต๊ะข้างอาหารเขาก็มา

จานที่สามก็แล้วจานที่สี่ก็แล้ว

มาแบบนี้ผมเองก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ

โต๊ะผมไม่มีแม้แต่กระทั่งถั่วทอด
ในชีวิตไม่เคยประสบเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลย
เดี๋ยวผมจะไลฟ์ให้ดูว่าผมสั่งหอยหวานที่นี่ห้านาทีมาถึง

แต่สิ่งที่ผมสั่งที่ร้านที่เป็นร้านต้นเหตุเนี่ย
หอยหวานสองชั่วโมงปูนึ่งสองชั่วโมง
โง่หรือแกล้งบ้าร้านนี้จุดจุดจุดจริง
ขออนุญาตไม่อ่านไปอ่านในสเตตัสพี่ติ๊กเองก็แล้วกันนะคะ
คือพี่ติ๊กเนี่ยเหมือนกับว่าที่บอกว่าที่อื่นห้านาทีมาถึงก็คือ

สุดท้ายแล้วความคืบหน้าเลยก็แล้วกันนะคะ

ปรากฏว่ามีข้อมูลจากทางร้านอาหารมานะคะ
ว่าทางผู้ดูแลร้านเนี่ยเขามาออกชี้แจงแล้วว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มันเป็นความผิดพลาดในระบบคอมพิวเตอร์ของทางร้าน
เพิ่งจะเริ่มใช้ก่อนช่วงปีใหม่แค่อาทิตย์เดียว

ระบบก็เลยรวนไม่ส่งออเดอร์เข้าครัว
พอไปดูแล้วก็พบว่ามีรายการอาหารค้างเยอะมาก
ซึ่งส่วนนี้ทางร้านขอยอมรับผิดทุกอย่างและทั้งหมด
ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยจริงทางร้านตั้งใจจะจัดให้พี่ติ๊กไปนั่งอีกที่นึง
แต่ว่าพี่ติ๊กอยากจะนั่งตรงนี้มันก็เลยระบบมันก็เลยรวนผิดพลาดขึ้น
ซึ่งทางร้านทางหุ้นส่วนเนี่ยก็มีการโทรศัพท์ไปขอโทษกับพี่ติ๊กชีโร่แล้ว

ทางร้านเขาก็บอกว่าต้องขออภัยจริงระบบรวนด้วยหนึ่ง
แล้วตอนนี้พนักงานเหลือแค่ สิบเอ็ด คนจากเดิมที่มี สิบเจ็ด คนก็เลยทำอะไรไม่ค่อยทันเท่าไหร่ก็
เอาเป็นว่าเดือดตอนต้นแต่ว่าจบด้วยดีละกัน คุยกันแล้วเคลียร์กันแล้วนะคะ อ่า พี่ติ๊กชีโร่ พี่ติ๊กแต่หลายคนก็สงสัยว่าหูพี่รออาหารสามชั่วโมงเลยเหรอพี่รอได้ยังไงพี่ติ๊กบอกกำลัง
บอลไทยเลยไม่ได้สนใจว่าอาหารมาหรือยังพอ
บอลจบถึงเพิ่งรู้ตัวว่าอ้าวนี่ที่โต๊ะยังไม่มีข้าวสักจานเลยเหรอ
คือคำถามก็คือว่าโต๊ะอื่นบางโต๊ะมาที่หลังเนี่ยเขาได้
แต่ว่าทางร้านบอกว่ามันเป็นเรื่องของระบบคอมพิวเตอร์

มันเลยไม่มาถึงตรงนี้เลยโต๊ะพี่ติ๊กนะครับ